ในส่วนผมนะอาจารย์ส่วนผมนะท่านนะ

ว่าเขาจะเดินไปทางบนสรรเขาไปถึงนู้นนะ

แต่ว่าก็มีความมั่นใจว่าตอนนี้นะ

นอกจากผมมอบตัวแล้วคุณมาจับผมไม่ได้หรอก

ทีนี้ความมั่นใจอย่างนั้นก็เขาก็ถามต่อไปนิดนึงว่า
แล้วทำไมมามันหนีตอนนี้ล่ะหนีเพื่ออะไรมันตึงนี่บอก

เพราะมันดิกาแล้วเนี่ยอาจารย์มันไม่มีอะไรต่อรองแล้ว
อยู่อุทธรณ์อยู่อยู่ระหว่างอุทธรณ์อยู่อยู่อยู่ระหว่างอุทธรณ์

แต่ความยุติธรรมไม่รู้จะมีจริงหรือเปล่า
แต่ว่าตัวเขาล่ะก็คงจะรู้
เพราะเขาคิดว่าเขาน่าจะมีมีทางรอดไหม

ออกมาทวงความยุติธรรมอาจจะหลุดที่ท่านพูดเนี่ย

เขาจะพิจารณาเฉพาะสิ่งที่ปรากฏในสำนวนจากศาลชั้นต้น
เขาไม่เอานอกสำนวนเข้าไปใส่
แต่ถ้าถามผมทำไมแป้งเขาคิดอย่างนี้ผมว่าอาจจะมีคนแนะนำนะ
โยนไปเลยโยนหินถามทางไปยังอายการ
ไม่ใช่อายการอย่างเดียวนะศาลก็โดนไม่ให้เขาประกันเนี่ย
ถือว่าไม่ยุติธรรมเลือกปฏิบัติหรือเปล่า
แล้วมันก็เป็นข่าวพอเป็นข่าวแล้วเรียกร้องให้มีการสอบสวนย้อนกลับ
นี่สอบสวนย้อนกลับวันนี้เอาละสำนักงานในการสุดก็ทำให้จะตรวจสอบตรวจสอบนะ
ตรวจสอบก่อนนะว่าสั่งชอบหรือไม่ชอบพยานครบหรือไม่ครบ
ถ้าถึงครบแล้วสมมุติสมมุตินะถ้าครบแล้วก็จบแค่นั้น

ประการที่สองถ้าเห็นว่าการตรวจสอบสำนวนแล้วมันยังมีพยานหลักฐานที่ต้องตรวจสอบ
แล้วได้พยานหลักฐานใหม่ก็อาจจะลื้อฟื้นสั่งคดี
เฉพาะคนที่ถูกสั่งไม่ฟ้องเป็นสั่งฟ้องก็ได้
ส่วนแป้งที่ฟ้องแล้วก็แล้วกันไป

ใช่สารมีคำพิพากษาแล้วเราไม่แตะ อันที่หนึ่ง
แต่ทีนี้ถ้าสมมุติคดีที่จะลื้อฟื้นมาฟ้องกับอีกห้าหกคนเนี่ย
สมมุติเกิดประโยชน์ต่อแป้ง นะข้อเท็จจริงเกิดประโยชน์ อืม
แป้งอาจจะยุติเรื่องของศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกาให้คดีมันถึงที่สุด
แล้วขอรื้อฟื้นการพิจารณาคดีโดยเอาเงื่อนไขในคดีที่สอบสวนใหม่มาใช้
ก็จะไป เขาเรียกว่าการลื้อฟื้นคดี

เริ่มต้นก็ไต่สวนใหม่เริ่มต้นใหม่ได้
สมมุติถ้าเกิดไม่ถึงตรงนั้นเนี่ยอาจารย์ณขณะนี้
ถ้าเสียแป้งไม่ออกมามอบตัวเนี่ย

ศาลอุทธรณ์เขาตัดสินเสร็จเขาก็ส่งให้ศาลชั้นต้น
สารชั้นต้นก็เอาแป้งมาฟังแป้งไม่มาฟังก็ถัดอีกเดือนหนึ่ง
แล้วก็ลืมแน่ใจว่าไม่มาแล้วศาลเขาก็อ่านเลย ครับ
ผมถามท่านธนกฤษไปนะฮะท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาคุยกันอย่างละเอียดยิบอีกทีนึงนะครับ
เพราะว่าท่านต้องเอาหนังสือเนี่ยไปไปให้ นายกกับรองนายกช่วย
ให้ความเห็นชอบหรือว่าพิจารณาอะไรพวกนี้ด้วย
เสียแป้งเมื่อวานนี้ที่ส่งหนังสือมาผ่านญาติมานะ
ให้ทนายความยื่นให้กับท่านธนกิจเมื่อวานนี้
เนื้อหาในจดหมายเนี่ยเขียนด้วยลายมือนะฮะ
บอกว่าต้องการให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงให้กับเขาเจ็ดเรื่องนะครับ
มีเรื่องสารไม่ให้ความยุติธรรมในการให้ผู้ต้องหาได้รับการประกันตัว
เรื่องตำรวจบางนายปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
มีพฤติการเรียกรับเงินและยักยอกทรัพย์
มีเรื่องขอให้ตรวจสอบเรื่องการขายสินค้าในราคาไม่เป็นธรรมของเรือนจำ

มีเรื่องขอให้รื้อคดีของอายการคนหนึ่งกับพักพวก
แล้วก็เรื่องกล่าวหาว่าอัยการระดับสูงคนหนึ่งเรียกรับเงินจากตัวเขาห้าแสนบาท
ระหว่างถูกดำเนินคดีแต่เขาไม่จ่ายก็เลยถูกฟ้องดำเนินคดีเพียงคนเดียว
นี่คือสิ่งที่เป็นเนื้อหาในจดหมายของเสียแป้ง
พี่ ชัยวัฒน์คิดว่าเสียแป้งควรจะออกมามอบตัวไหมตอนนี้หรือว่าจะยังไงดี
ตอนนี้ถ้าถ้าถ้าถ้าเป็นผมนะ เป็นผมผมผมพยายามบอกไอ้เจ้าแป้งว่าออกมอบตัวเถอะ อ่า
แต่ถ้า จิตใจของเจ้าแป้งเองถ้าไอ้ที่เขียนมา
เจ็ดประการแปดประการนะเจ้าแป้งเขียนเองนะครับ เจ้าแป้งยังไม่คิดจะออกมอบตัวก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง